สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดเทอมใหม่คราวนี้มีบรรยากาศแปลกครับ
ถ้าเห็นภาพบางบางสะพานเนี่ยมีแผ่นป้าย ห่อว่าห้อยว่าเราต้องการเสรีภาพการแต่งตัว
ในโลกออนไลน์ติดแฮชแท็กว่าหนึ่งธันวาบอกลาเครื่องแบบ
มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์ พาดหัวใหญ่ ว่า วันนี้นัดใส่ปลายเวท
เด็กยี่สิบสามโรงเรียนยันเสรีภาพแต่งตัว แล้วในยี่สิบสามโรงเรียนเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่นักเรียนเรียนดีทั้งนั้นนะครับ เตรียมอุดมอย่างนี้
สามเสนอย่างนี้หอวังอย่างนี้สามเสสตรีวิทย์อย่างนี้บดินทร์เดชาอะไรอย่างเงี้ย

ทีนี้ทางกระทรวงว่ายังไง วันนี้ก็มีหัวข่าว
สอทอชี้มีสิทธิ์แต่ผิดกฎหมาย ขู่ตัดคะแนนความประพฤติ
ประเด็นที่น่าสนใจคือสุดท้ายผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารกระทรวง
หรือผู้บริหารจัดการการศึกษาเรื่องนี้เขาว่ายังไง
เอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก่อน คุณณัฐพล ทีปสุวรรณ
เคยพูดไว้วันก่อนว่า คงยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะแต่ละโรงเรียนมีกฎระเบียบ เรื่องการแต่งกายที่ชัดเจนอยู่แล้ว
นี่ จุดยืนของรัฐมนตรี คนสำคัญอีกคนหนึ่งคือเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เดิมเนี่ยตำแหน่งนี้เขาเรียกว่า กรมสามัญศึกษามีหน้าที่ดูแล การศึกษานักเรียนทั้งประเทศ
คุณอำพรพินาสา คุณอำพรวินาสาเนี่ยตอนแรกท่านบอกว่า
ได้ทำความเข้าใจกับผู้บริหารโรงเรียนแล้ว ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบและกฎหมายที่มีอยู่
แปลว่าผู้บริหารโรงเรียนปล่อยเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ย
ท่านเลขาอำพรพูดถึง การลงโทษ การที่ฝ่าฝืนท่านบอกว่า
การไม่ปฏิบัติตามระเบียบของนักเรียนมีเป็นปกติไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครูคงไม่มองเด็กที่ทำผิดระเบียบเป็นโจรผู้ร้าย แต่ต้องชี้ให้เห็นว่าเขาทำผิดระเบียบอย่างไร
และคงไม่เป็นประเด็นว่าครูหรือโรงเรียนไปหมายหัวเด็ก คงเป็นการปฏิบัติต่อนักเรียนด้วยความเอื้ออาทร
ส่วนครูรายใดลงโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุ ไม่เป็นตามระเบียบกระทรวง ว่าด้วยการลงโทษก็ถือว่ามีความผิด
แล้วพอไปดูหัวข่าว ของหนังสือพิมพ์บางฉบับ
เออสพฐไม่ห้าม นักเรียนแต่ง ปรายเวท ถ้าตั้งใจมาเรียนหนังสือ
อันนี้หมายความว่ากรณีที่เด็กไม่มีชุดนักเรียน
เด็กยากจนมีชุดเดียวเสื้อผ้าเปียกปอนมาเรียนไม่ได้
แล้วใส่ชุดอื่นมาแทนน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ฉะนั้นสรุปก็คือว่า กระทรวงเนี่ยมอบหมายให้ผู้บริหารโรงเรียน
ไปบริหารจัดการกับเรื่องนี้กันเอง ในมิติที่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์
แล้วก็มีนักเรียนแหกกฎแต่งประเวทโรงเรียนจะดำเนินการยังไง
นี่คือคำคำถามที่อยากรู้ ปรากฏว่าเมื่อเช้า โทรทัศน์หลายช่อง
หนังสือพิมพ์หลายฉบับไปดักตามโรงเรียนดัง
เพื่อไปดูบรรยากาศว่าเขาแต่งตัวกันมายังไง
ส่วนใหญ่ แต่งเครื่องแบบครับ โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยส่วนใหญ่แต่งเครื่องแบบ
โรงเรียนสามเศษบางกลุ่มเท่านั้นที่ใส่ชุดปรายเวทมา
แต่ว่าครูก็ยังให้เข้าโรงเรียนได้
ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนบอกว่าให้ครู ไม่ตัดคะแนนไม่มีการลงโทษ
แล้วก็แจกคู่มือว่า ถ้าใส่ปรายเวทมา
พอมาถึงโรงเรียนแล้วจะทำยังไง
นี่ ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพื่อจะบอกว่า โลกเราประเทศเราหรือประเทศไหนก็ตามแต่
มันเดินทางมาถึงจุดลอยต่อลอยเชื่อม ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่
ระหว่างการอนุรักษ์รักษาของเดิมไว้กับการเปลี่ยนแปลงเป็นของใหม่
อันนี้มันจะมา มันจะมาแรง
ในยุคจากนี้ไป แล้วจะนำไปสู่การถกเถียงกันว่าอันไหนดีกว่า
ซึ่งแน่นอนครับการถกเถียงต้องใช้เหตุใช้ผลกันให้มาก
เพราะว่าคนที่อนุรักษ์ คนที่ หัวเก่าโลกเก่า เขาไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง
คนที่อยู่ในโลกใหม่ อยู่ในโลกใหม่เขาก็อยาก ให้มีการเปลี่ยนแปลง

ถ้าสุดโต่ง มีปัญหาแน่นอน จะเห็นได้ว่าบทบาทกระทรวงศึกษาธิการคราวนี้
ถึงแม้ว่าไม่เห็นด้วยแต่ก็มีท่าทีผ่อนปลน
มีท่าทีผ่อนปลนอย่างน้อยเรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่า
ในอนาคต เยาวชนที่ต้องการจะ ไม่ให้มีชุดเครื่องแบบ
อย่างน้อยวันนี้เขาก็ทิ้งเชื้อไว้
กระทรวงศึกษาก็ไม่ถึงขนาดตัดรอนว่าไม่ได้เด็ดขาด
ต้องถูกลงโทษไม่ให้เข้าโรงเรียนต้องให้ออกจากโรงเรียน

ฉะนั้น เชื่อว่านี่เป็นการ เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นแหละครับ

อย่าว่าแต่เรื่อง ของ สถาบันการศึกษาอย่าว่าแต่เรื่องเครื่องแบบนักเรียนเลยครับ
ช่วงรอยต่อระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่
ระหว่างคนที่อนุรักษ์ กับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลง
ระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครองกับลูก
อันนี้หลายเรื่องมีปัญหาทั้งนั้นไม่ว่าจะจุดยืนทางการเมืองก็ตาม
ที่เกิดขึ้นคราวนี้ มีหลายครอบครัวนะครับ
ที่พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกไป ไปในม็อบ
แต่ลูกไม่ฟังลูกจะไป
พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกไปชูสามนิ้ว
แล้วไปเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันด้วย
แต่ลูกก็มีเหตุผลว่าลูกต้องไป

บ้านที่คุยกันไม่รู้เรื่อง
หลายบ้านที่มีเรื่องกันระหว่างพ่อแม่ลูก
บ้านที่ลูกต้องออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับเพื่อน
บ้านเนี่ย พ่อแม่เป็นคนที่รู้จักในสังคม
ลูกไปแสดงสัญลักษณ์แล้วออกมาเป็นข่าวหนังสือพิมพ์
พ่อแม่เกือบช็อกเลยครับ
ฉะนั้นนี่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างโรคเก่ากับโรคใหม่
คนที่อยู่ในโลกเก่าต้องเข้าใจเหตุผลของคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ก็ต้องเข้าใจในเหตุผลของคนรุ่นเก่า
ฉะนั้น เรื่องแบบนี้จะมีปัญหา โดยเฉพาะ สิ่งที่มันมา กับออนไลน์
ความรู้สึกนึกคิด ที่ส่งต่อถึงกันเชื่อมถึงกัน
ข้อมูลที่ส่งต่อถึงกันเชื่อมถึงกัน
คนรุ่นเก่าไม่ได้ตามข้อมูลเหมือนคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่เขามีข้อมูลของเขาและเขาลิงก์กันเขาเชื่อมความรู้สึกกันได้
ก็แค่เขาส่งสัญญาณว่าวันนี้ไปชุมนุมกันที่ไหน
บอกล่วงหน้าชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเต็มพืชหมด
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าการถักทอความรู้สึกนึกคิดที่คิดถึงกัน เข้าใจตรงกัน
ถักทอความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน มันเกิดขึ้นในระหว่างคนรุ่นใหม่ ที่เขาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง
อย่างนี้เนี่ยคนรุ่นเก่าต้องคิดให้มากครับ
ผมขีดเส้นใต้วันนี้เรื่องของชุดนักเรียนไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ
แต่นี่เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่า เขาเริ่มต้นที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง
เหตุผลผิดถูกพูดกันได้ทั้งสองด้านแหละครับว่าระหว่างการแต่งชุดนักเรียนกับการที่ไม่ต้องแต่งชุดนักเรียน

เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณตุ้ยครับคุณบุ๊คครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ